คนคนนี้ คนที่ผิดหวัง ถูกหลอกหัก
หลัง จากคนไว้ใจ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
มุกร้อง
ถ้าอาประกาศอะไรไปยอมรับในคำตัดสินนะครับ
มุก ร้อง ได้ครับ
ถ้าพี่เป๊กจะประกาศอะไรหลังจากนี้ยอมรับไหมคะ

รุมหนึ่งศิลปินครีมอาสยาม

คุณพ่อตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ?

ดีใจและภูมิใจในตัวของมุกครับ ครับ

ได้เลย ไมเกรนมันขึ้นเป็นไงลูกอาการ ปวดหัวมากทำอะไรไม่ได้ค่ะบาง

เป็นบ่อยขนาดไหน เป็นเวลาออกแดดแล้วก็เจอแสงมากๆก็ แต่ก็ต้องกินยา เดือนหนึ่งปวดแบบโห
เลยกี่ครั้ง เดือนหนึ่งประมาณหนึ่ง
ครั้งต่อเดือนค่ะประมาณครั้งหนึ่งตกเฉลี่ย ก็คือจะร้อนไม่ได้
เจอแสงมากๆไม่ได้เครียดไม่ได้ แล้วก็เป็นเวลาเหนื่อย เหนื่อยมากๆก็ไม่ได้ คุณพ่อถ้าไม่มีปัญ
คือเมื่อก่อนที่มีไม่มีปัญหาอย่างนี้ ครอบครัวผมก็ถือว่าอบอุ่นนะ
คือเราก็อยู่แบบว่าพอมีพอกินอะไรอย่างนี้
เพราะว่าลูกผมลูกชายนี้ถ้าทำงานได้อะไรนี่เขาก็จะมาให้หมด
ลูกสาวไปทำสนามกอล์ฟก็จะมาให้หมดแล้วเวลาอยากได้อะไรก็ถึงจะขอเอา
น้องมุกน้องอะไรที่มีรายได้ก็จะมาให้ทั้งหมด

เป็นอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลยนะคะ

คือสิ่งที่หนูทำมันมันหาไม่ได้ในท้องตลาดคือมันมาจากตรงนี้ของหนูเอง
เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนตรงนี้
ให้สิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้มันอยู่กับเราไปตลอด
เท่มากเลยค่ะพี่เป๊กยกนิ้วให้เลยจริง
ตอนนี้นางฟ้าของเรานะครับ
น้องมุกมาถึง จุดที่เขาต้องการแล้ว

ภาวนาเปิดอินโทรมาให้เป็นเพลงที่เราถนัด
เป็นเพลงที่เราร้องได้นะ
ทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ

อินโทรเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

เป็นเพลงเร็วที่ไม่รู้มุกถนัดมั้ย
เป็นเพลงเร็ว ที่ไม่รู้มุกถนัด

สำคัญทีเดียวเพลงนี้เป็นเพลงที่สี่
เป็นเพลงที่มีมูลค่าหกหมื่นบาท

จากสามเพลงที่ผ่านมาเพลงนี้
ถ้าเปรียบเทียบกันเพลงไหนยากที่สุด

กลัวไหมเพลงนี้กลัวไหม ไม่กลัวค่ะ

เพราะมันเหลือตั้งสองป้ายนะตัด

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
จะสู้หรือจะหยุด

ค่ะ

อยากได้อะไรมากที่สุด

ถ้าข้ามก็ไม่ได้ดูเต้นนะสิ

ถ้าเราวางแผนว่าเราจะเอาแค่นี้
ก็คิดดูแล้วกันว่าควรจะใช้หรือไม่ใช้

และเอาอันนี้ไปฟังในเปลี่ยนเพลงเพลงหน้า
ที่เราได้จากตัวช่วยก็ได้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้เลือกไปแล้วแผ่นที่หกกับแผ่นที่สาม

แผ่นที่ห้าเอาล่ะมาดูกัน แผ่นที่ห้านะครับตัวช่วยก็คือ
น้องมุกขอให้ทำเพื่อครอบครัวเป็นนางฟ้า

พ่อคุณแม่และพี่น้อง พร้อมนะ ค่ะ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ
ฉันลูกสาวตะแหวงบ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณ
ทำนาทำไรไปวันๆแต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลง
เขาเรียกฉันว่าอีแววลูกสาวอีแต๋วนั้นร้องเพลงเก่ง
เมืองสุพรรณไม่เคยวางเวงถ้าฉันร้องเพลงทุกคนต้องชอบกัน
อีแววเมืองสุพรรณอีแววเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงของฉันดังระบือไกล

เขาก็เชิญก็จ้างไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป
งานบุญงานบวชงานแต่งเลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
ไม่เคยไม่เคยคงขัดถ้าใครให้อัดพันสองพันฉันก็ไป
อีแววลูกสาวตะแหวงค่าตัวไม่แพงเชิญมาจ้างได้
แต่งงานบวชหน้าไกลๆถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน

เพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่นบาท
มุก ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
สำหรับ เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ
มุก ร้อง

นั่นแหละ มากอดกอดกอดกอด กอดพี่ชายด้วยพี่ชาย
ทุกคนล้วนมีรอยยิ้มในเรื่องนี้ไปหมดเลย

เราประทับใจมากเลยนะครับ

ใจนะครับมันไม่มีความสุขอะไรที่จะมาทดแทนความสุขในครอบครัวไปได้
ถ้าครอบครัวมีความสุขสังคมเราก็จะมีความสุข
แล้วตอนนี้ก็สุขที่จะได้เอ่ยคำนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะหกหมื่น หกหมื่นบาท
แล้วที่สำคัญ ร้องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว
เพลงนี้นะครับสาวสุพรรณหวานแหวว ของพิมยาดา
สำเร็จแล้วนะสำเร็จนะคะเนี่ย
เป้าที่วางไว้แล้วยังมีสิทธิ์ไปต่อได้
อยากมีอะไรบอกกับครอบครัวเราบ้าง
หนูทำได้แล้วค่ะ
คุณแม่คะ เป็นยังไง รู้สึกยังไงกับน้องบ้าง
ดีใจที่ลูกทำสำเร็จค่ะ

ตอนนี้ยังมีสิทธิ์แข่งขันกันต่อในเพลงที่ห้าในเพลงที่หก
แต่ตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ
วันนี้มุกทำให้เห็นว่าคนที่เป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่
แต่มุกเป็นคนตัวเล็กแต่วันนี้ มุก เป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่
การต่อสู้ของมุกยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ และนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ก็ยังอยู่กับเรานะคะสามารถเจอน้องมุกได้ในครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมคะในเวลาดีๆแบบนี้ค่ะหกโมงยี่สิบค่ะนะคะเวลาแห่งความสุขและเวลาแห่งความชื่นมื่นของครอบครัวค่ะ ครับพบกับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน
เป็นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้นั่นก็คือ

รู้สึกแย่กับเรื่องตรงนี้ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ครับ

เสียสละให้น้องเรียนค่ะ
และตัวเองก็ไม่ได้เรียนค่ะ
สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง มุก ร้อง